ราวของการยกของกันบ้างดีกว่าเวลาเรายกรังเนี่ยนะ คนคนหนึ่งคุณว่ายกได้สักกี่ลัง
รังเดียวรอบเดียวเนอะผู้หญิงอะรังเดียวอย่างนี้
รังหนึ่งสองรังก็เต็มที่อะ อะห้ารังอะดิฉันให้เยอะๆเลย
โอ้ยห้าเลยเหรอ โอ้ยคุณเคยใช้สามียกห้าลังเลยเหรอ ใช่
มันเบาไงมันสามารถยกเทินขึ้นไปกันได้ไง
ลังสำลี แต่คุณพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาสุดยอดมนุษย์ยอดยอดพลังจอมพลัง
เพราะว่าสามารถยกได้ทีเป็นยี่สิบลังเลยครับ เฮ้ย Oh my god. เฮ้ย โอ้โห
เอาจริงเขาทำได้ยังไงอะแล้วความสงสัยมันเกิดผมเชื่อว่าเกิดทุกคน
ว่านี่คือรังเปล่าหรือว่ารังที่มีของ
ดิฉันว่ายิ่งรังเปล่ายิ่งหล่นง่าย มัน เบาแต่ว่าถ้า รังมีของมันต้องหนักมากนะคะ
หรือมันจะหนักไม่มากเท่าไหร่ หรือมันติดแม่เหล็ก
หรือว่านี่เป็น ซี จี ที่ทำขึ้นมาจากทางไทยรัฐทีวีของเรา
หรือว่านี่คือตัวอย่างภาพยนตร์จากมาเวล

พอแล้ว คำถามเยอะเหลือเกิน โอ้ยสงสัยจัง
มันชวนสงสัยอะคุณผู้ชมสงสัยไหมอะ
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยคุณส่งไลน์มาถามเราได้นะ
แล้วเรามาตั้งข้อสังเกตกันว่าไอ้คลิปนี้มันจริงหรือมันหลอก
หรือสรุปแล้วในรังเนี่ยมีของหรือไม่มี
เพราะผมสรุปไม่ได้ จริงไม่ได้เหรอคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกอะไรกับเราไหมคะ
เนี่ยแต่เขาบอกมานะครับว่าคุณพี่ที่เห็นเนี่ยเป็นมนุษย์จอมพลัง

อะไรนะมันก็ดูเบาใช่ไหม
แต่ลักษณะมันยังไงอะ
คือมันเบาก็จริงแต่พอมันวางเทินกันสูงหลายชั้นเนี่ย
ก็ทำให้การทรงตัวลำบากแล้วน้ำหนักมันก็เทลงมาไงตามแรงลม
โทษนะคะเทิร์นนี่ภาษาอะไร
ใครไม่เข้าใจเหมือนคุณใบตองบ้างคะ

เทิร์นมันได้หลายแบบ เอาไป เทิร์น ไปเอาคืนมาไปแลกเปลี่ยน ค่ะ แบบไหนคะ
อย่างเอาผัวไป เธอนี่มาจากคำว่า return อันนั้นคือหนึ่งความหมาย
ขณะเดียวกันอีกเทิร์นหนึ่งก็เป็นสามารถเอายกขึ้นมาได้
เป็นอีกหนึ่งกิริยาที่เอามาใช้กันเป็นเวิร์ฟ
คุณอธิบายได้ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณชนะ
เอาเป็นว่าเข้าใจพร้อมกันนะจุดนี้
เอาเป็นว่าคุณพี่ที่เป็นเจ้าของคลิป อธิบายหน่อยดีกว่า
ถ้าคุณดูอยู่ถ้าคุณเห็นว่าคุณเป็นข่าวคุณ
อธิบายให้ตลอดข่าวเข้าใจหน่อยเพราะคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ปวดหัวกับเราแล้ว นะคะ ใช จริงแล้วในTikTok คนดูเยอะมากนะ เขาบ่อกเหมือนกันว่าเขาลงไปคลิปหนึ่งแล้วแล้วก็โดนลบไปหรือยังไงเนี่ยก็ต้องลงมาใหม่ ต่อให้ลงใหม่แล้วคนก็ยังสงสัยไม่หายว่า เออ